ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเหตุการณ์บนท้องถนนที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
คุณยายท่านหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์นะคะ
แล้วอยู่ดีหักขวาแบบกระทันหันนะคะ
รถที่มาทางเลนขวาพุ่งชนแบบเต็มเต็มร่างกระเด็นเลยนะคะ

นี่ค่ะคือรถเลนขวาเหมือนกับเบรกไม่ทัน
เพราะว่ารถจักรยานยนต์อยู่ซ้ายแล้วก็หักขวาแบบนี้ค่ะ
ก็เลยโดนชนไปเต็มแบบนี้
ถนนสายในท่ามะเขือกำแพงเพชรนะคะหมู่สองอำเภอคลองขลุงค่ะภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านจำหน่ายเคมี
พันบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยคือโดนชนไปเต็มๆร่างของคุณยายก็ร่วงกระเด็นไปกระแทก
นี่คือภาพอีกมุมหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ อันนี้มุมกว้างก็จะเห็น นี่ลักษณะการไปชนน่ะนะคะ ครับ
สรุปคือเธอเสียชีวิตทันทีเลยนะคะ โอ้โห
เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลย
ตำรวจสพคลองขลุงไปตรวจสอบค่ะ
นางหันศาครุฑสังวานอายุเจ็ดสิบสองก็คือเป็นชาวบ้านในพื้นที่อะค่ะ
ก็คือที่ถูกรถชนจนเสียชีวิตน่ะนะคะ
คุณยายหันศาอายุเจ็ดสิบสองแล้ว รถเก๋งสีดำ
คนขับชื่อว่านางสาวสุภามาศอายุสามสิบปีเป็นชาวเชียงใหม่
บอกว่าขับรถกลับมาจากทำธุระเตรียมกลับบ้านพัก
มาถึงที่เกิดเหตุคนขี่รถจักรยานยนต์เปลี่ยนเลนกระทันหัน
เธอบอกว่าหยุดรถไม่ทันจริงเหยียบเบรกแล้วนะ
เหยียบเบรกแล้วแต่มันไม่ทันก็เลยพุ่งชนตามภาพในกล้องวงจรปิด
ยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจ เหตุการณ์มันเสี้ยววินาทีจริง

ตำรวจสพคลองขลุงแจ้งความดำเนินคดีกับคนขับรถเก่งนะคะ
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ญาติของผู้เสียชีวิตก็ไม่ได้ติดใจอะไร
จากนี้ก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย

รอลูกสาวที่อยู่ต่างประเทศกลับมาประกอบพิธีทางศาสนาให้
จากภาพที่เห็นตำรวจฝากเตือนเลยค่ะ
ผู้ใช้รถใช้ถนนทุกคนต้องระวังต้องระวังให้มาก

ข่าวที่พี่อุ๋ยเล่ากับข่าวนี้คือมันก็เสี้ยววินาทีจริงนะ